ตลาดสุขภาพตอนนี้ถือว่ากำลังเติบโตอย่างดีนะครับ
ก็เกาะไปกับกระแสเทรนด์คนรักสุขภาพ
โดยการเน้นเจาะตลาดกลุ่มนี้
โดยเฉพาะบรรดาลูกค้าระดับบนนะครับ

ที่คัดสรรของดีจากทั่วทุกมุมโลก
มาวางจำหน่ายเอาใจผู้บริโภค
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ เมล็ดกาแฟคั่วหอมกรุ่นที่บาริสต้าหนุ่มเอสสรกิจกำลังชงอย่างพิถีพิถันนี้ เป็นเมล็ดกาแฟจาว่าสุมาตราที่ทางเทสโก้โลตัสคัดสรรนำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซีย เพื่อเสิร์ฟสินค้าคุณภาพให้แก่ผู้บริโภค ภายใต้แบรนด์
และนอกจากนี้ยังมีวัตถุดิบระดับพรีเมียมของแต่ละประเทศ
ที่นำเข้ามาวางจำหน่ายอีกมากมาย
เช่น เส้นพาสต้า แยมผลไม้ ชากาแฟ และซอสต่างๆ
งานนี้ได้เชฟพลหรือพลตันทเสถียร
อวดฝีไม้ลายมือในการปรุงอาหารสไตล์อิตาเลียน
สำหรับสายคลีนที่หลีกเลี่ยงน้ำตาล
ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีไม่แพ้น้ำผึ้ง
พอทำเสร็จพร้อมเสิร์ฟให้ชิมกันร้อนๆจากเตา
ทั้งในส่วนของเครื่องปรุงอาหาร ชากาแฟ
กลุ่มขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่ม
ส่วนผสมทำขนมกลุ่มเส้นต่าง
อาหารสำเร็จรูป ธัญพืช น้ำสลัด
อาหารกระป๋อง ไอศครีมและขนมครับ
โดยผู้บริโภคสามารถไปเลือกซื้อสินค้าคุณภาพระดับพรีเมียม
รามอินทา พระรามสี่

พัทยาใต้ เกาะสมุย หัวหิน อำเภอป่าตอง
และอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
น่าสนใจนะครับ คุณผู้ชมห้ามพลาดสำหรับคนที่รักสุขภาพ